โอ้โหคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดรัง
คุณยายอายุแปดสิบเก้า โดนข่มขืน
แล้วคนที่ข่มขืนเป็นเพื่อนบ้านอายุ
ข่มขืนคุณยายแล้วคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วไปช่วยนะ
คือลูกสาวของผู้ชายที่ก่อเหตุ
เห็นเหตุการณ์แล้วไปช่วยพาคุณยายส่งโรงพยาบาล
ต้องประคองไปโรงพักค่ะ

โรงพักปะเหลียนที่จังหวัดตรังเขาแจ้งความดำเนินคดีนะ
ผู้ชายคนนี้นะคะที่ตกเป็นผู้ต้องหาชื่อว่านายหยาบ
โอ้โหชื่อ ชื่อค่ะ มีชื่อ
แจ้งความข้อหาข่มขืนกระทำชำราวนางมีนามสมมุตินะคะอายุแปดสิบ
ทั้งทั้งที่บ้านอยู่ติดกันเป็นเพื่อนบ้านกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นในตำบลบ้านนาอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
ช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะตัวคนที่เห็นเหตุการณ์
นางวันดีอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นลูกสาวของในหยาบนี่แหละ
ครับ เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะ
กำลังทำงานบ้านอยู่หันไปเห็นพ่อนุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียว
กำลังมีเพศสัมพันธ์อยู่กับผู้เสียหายบนพื้นปูนหน้าบ้าน
คือกำลังคือทำเสร็จเรียบร้อยคือกำลังทำแล้วล่ะ
ใช่ ใช่ ทีเนี้ย ข่มขืนสำเร็จแล้ว อืม
ตัวพ่อรู้ตัวหันไปเห็นว่าลูกสาวเห็นก็รีบวิ่งไปเปิดก๊อกน้ำล้างอวัยวะเพศ
อืมแล้วเดินกลับมาตัวลูกสาวเขาก็เลยวิ่งไปดูคุณยายผู้เสียหายนะคะ
เขาก็บอกว่าก็สนิทกันเคารพกันเป็นเพื่อนบ้านกัน
คุณยายอายุตั้งแปดสิบเก้าแล้วอะแล้วคุณยายตกใจมาก
ร้องไห้ตลอดเวลาที่ผ้าสโรงที่อวัยวะเพศของคุณยาย
มีคราบคล้ายอสุจิเปื้อนอยู่เต็มไปหมดเลยอะค่ะก็เลยพยุงไปล้าง
ทีนี้ค่ะลูกสาวของคุณยายกลับเข้าบ้าน
ลูกสาวของผู้ชายที่ก่อเหตุก็เลยไปบอกว่าพ่อเธอข่มขืน
อืม ไปยอมรับแบบนี้ทีเนี้ยแหละก็พากันไปหานายหยาบคนก่อเหตุ
เพื่อไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นในหยาบตอบว่า ไม่ได้ทำ ครับ อืม
อย่ามาใส่ร้ายกันสิทั้งทั้งที่ลูกสาวตัวเองอะ

เปลี่ยนไปไหมไม่หมานี่หนังลงแกไม่ลงเลยแกไม่รู้สึกมีความรู้สึกเลย ถึงว่าตั้งว่าแน่ถึงมันคือมั่งเกี่ยวไม้หรือก็ถึงว่ามามาทำตื้อแบบนี้ถึงว่าก็ก็จักที่วะก็ก็จักที่วะเหยียดปีปี
แต่ลูกสาวเขาก็ไม่ได้ช่วยพ่อนะ เขาช่วยคุณยายอะ
หลังเกิดเหตุนะคะก็ต้องพาคุณยายผู้เสียหายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เบื้องต้นคุณหมอบอกว่าอวัยวะเพศมีการฉีกขาดจริง
โอ้โหก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
ลูกสาวของคุณยายผู้เสียหายบอกว่าถามแม่แล้ว
แม่เล่าให้ฟังว่านายหยาบมาบอกว่า ขอสักครั้ง
อยากลองเล่นเล่นดูสักครั้ง แล้วก็ชกท้องคุณยายนะคะ
ชกด้วยเหรอ ชกไปหลายครั้งด้วยคุณภาคภูมิ
คุณยายอายุแปดสิบเก้าแล้วอะ โอ้โหสู้ไม่ไหวค่ะ โอ้โห
ไม่มีแรงต่อสู้ขัดขืนหรอกค่ะและที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะ
พอมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคนในพื้นที่ก็เลยให้ข้อมูลว่าอ๋อ
หยาบคนนี้เหรอก่อเหตุคล้ายกันแบบเนี้ย
หลายครั้งแล้วแต่ไม่ถึงขั้นข่มขืนนะ ไปจับหน้าอกเข้า อืม
ก็เห็นว่าก็แก่แล้วเจ็ดสิบเอ็ดแล้วแต่ครั้งนี้มันไม่ได้
คนอื่นก็เคยเคยมีแกเตียวย้ำแกเตียวจับอะไรแบบนี้เลย
แต่แกไม่เคยได้ทำปณีแต่พอมาวันนี้แล้วแกทำ

เพราะแต่เป็นตัวอย่างไม่ใช่ใจ
ถ้าว่าเราไม่ตำหมดเนี่ยตีหลังแกก็ตำเหล่า
ถ้าเราเชื่อแกก็ตื้อว่าหมานี่ไม่แรง
พอมาไม่เล่นกาแกก็ตำลาว
สมชื่อจริงเลยนะ ในหยาบถูกแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวนะครับแต่ว่า
ตอนนี้ตัวนายหยาบก็ต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ตำรวจอายัดตัวไว้แล้วเพราะว่าถูกญาติของผู้เสียหายเขารุมทำร้ายร่างกาย

ทำตัวเหมือนกับไม่รู้สึกผิดเลยกับสิ่งที่ทำลงไป
ตอนที่จับได้ก็เลยใช้ไม้กวาดฟาดไปหลายครั้ง
กินไม่ได้นอนไม่ได้ ทราบว่ามันเดินมันโยมมันมันมันก็เบื่อนะถึงกับไปเถอะช่วยไม้กวาดก็ได้กวาดกันเลย ตุกไม้กวาดดำไม้กวาด ไม่รู้ว่ามึงฮักกาก็ว่าเรืออะไรเอากวาดก็ตั้งปีทำไมรู้ทุกตรงไหนก็ได้ที่ที่แต่ว่า อืมทุบไม้กวาดเลยครับ ส่วนตัวคุณยายตอนนี้ก็ยังต้อง อยู่โรงพยาบาลนะครับเพราะว่าก็บาดเจ็บเหมือนกันนะฮะหลังจากไปแจ้งความแล้วก็ยังอาเจียนอยู่หลายครั้งด้วยนะครับแล้วลูกๆบอกว่าความจริงแล้วเนี่ย ค่ะ
ยายเนี่ยไม่ได้อายุแค่แปดสิบเก้านะคุณเขียนมาสอนเพราะคุณยายเคยเล่าให้ลูกๆฟัง ว่าตอนที่เกิดมาแล้วเนี่ยไปแจ้งเกิดช้า ใช่คนสมัยก่อนนะเนาะบางทีก็จะอย่างเงี้ย แล้วไม่ได้แจ้งแจ้งช้า
แค่หลักวันหลักเดือนนะแจ้งช้าสิบกว่าปี
นั่นหมายความว่าคุณยายเนี่ยอาจจะอายุถึงหนึ่งร้อยปี

จริงค่ะไม่น่าเชื่อว่าจะทำกันได้ขนาดนี้เนาะ